นั่งวินจอยอรับจ้างคือไม่สนใจนะครับ
ข่าวจะว่ายังไงก็ว่ากันไปแต่เตรียมพร้อมเป็นนายก

รถจักรยานยนต์รับจ้างแต่วันนี้สวมหมวกกันน็อกแล้วนะ

เขาบอกไปฟังความเห็นจากภาคเอกชนจะขับเคลื่อนเศรษฐกิจครับ
นายพิธาลิ้มเจริญรัฐนะครับหัวหน้าพักเก้าไกล
แล้วก็แคนดิเดตนายกนะครับสวมหมวกกันน็อกซ้อนวินจักรยานยนต์รับจ้าง
นำทีมเศรษฐกิจของพรรคไปหารือกับผู้บริหารของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย
ไปฟังนะครับข้อเสนอหกข้อจากภาคเอกชน
ที่คณะกรรมการร่วมภาคเอกชนสามสถาบันนะครับ
เคยเสนอไปก่อนหน้านี้เพื่อขับเคลื่อนนโยบายเศรษฐกิจ
เชื่อว่านักธุรกิจได้ฟังแล้วนะครับจะเห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้น
สำหรับนโยบายการปรับขึ้นค่าแรง สี่ร้อยห้าสิบ บาทนายพิธาระบุว่า
บางเรื่องที่ต้องรวดเร็วก็ต้องรวดเร็วนะครับบางเรื่องที่ต้องรอบคอบก็ต้องรอบคอบ
สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แรกที่คณะกรรมการเปลี่ยนผ่านอำนาจของประชาชน
จะต้องมาคุยกับสอทแล้วก็กกร.
โดยพักจะพิจารณาให้รอบด้านภายในสัปดาห์นี้
และจะนำไปคุยกับพักร่วมรัฐบาลนะครับซึ่งพรรคเพื่อไทยเอง
ก็เห็นด้วยกับการขึ้นค่าแรงครับ
ในเรื่องของการขึ้นค่าแรงเนี่ยไม่ได้แค่มองเหรียญด้านเดียวนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นการที่จะให้สามารถที่จะหักภาษีได้สองเท่าสองปี
ส่วนกรอบตัวเลขนะครับก็ตอนนี้เป็นพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลนะครับ
พรรคเพื่อไทยก็มีตัวเลขของพรรคเพื่อไทยทางก้าวไกลก็มีตัวเลขของก้าวไกล
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะพูดคุยกันต่อ
แล้วก็ คำนวณให้รอบครอบ
คือคุณพิธาก็บอกว่าไอ้ตัวเลขอัตราค่าจ้างเนี่ยก็เข้าใจนะครับ
ว่าค่าแรงลักษณะนี้มันอาจจะกระชากไปสักเล็กน้อย

เพราะว่าจริงนะครับถ้าย้อนกลับไปในสมัยรัฐบาลคุณยิ่งรักก็

คณะกรรมการเปลี่ยนผ่านอยู่ระหว่างไปศึกษาแพ็คเกจ

แล้วก็จะมารายงานความคืบหน้าให้ฟัง
เรื่องของการช่วยเหลือแรงงานด้วยแล้วก็ภาคอุตสาหกรรมด้วย
พร้อมจะพิจารณาเรื่องขีดความสามารถในการแข่งขันครับ
ส่วนข้อเสนอของภาคเอกชนนะครับ
คือโดยหลักการของพรรคก้าวไกลนะครับก็มีแนวคิดเช่นเดียวกัน
กรณีเอกชนเรียกร้องให้จัดตั้งรัฐบาล

เรื่องนี้อยู่ในกรอบของกฎหมาย

ถ้ารับรองเร็วกระบวนการจัดตั้งรัฐบาล
ก็จะเร็วตามไปด้วยครับ

และแน่นอนว่าหลายประเด็นหลายคนติดใจในประเด็น
หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งในนั้นคือคุณปียบุตรแสง
ซึ่งก็เป็นผู้เป็นคณะที่ในการช่วยหาเสียงก้าวไกลตอน

แล้วก็เป็นคณะทำงานก้าวหน้าด้วยถูกไหมคะ

ก็เป็นการทำงานในวาระร่วมกัน ยี่สิบสาม ข้อกับพรรคร่วม แต่ยังมีวาระเฉพาะของก้าวไกลอีก สามร้อย นโยบาย
ก็จะพยายามผลักดันต่อไปให้มันเป็นไปได้ผ่านสองกลไก คือหนึ่งฝ่ายบริหาร
ถ้าเป็นนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงก็จะมีอำนาจในการบริหารจัดการ
เพื่อให้เกิดผลมากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ สอง อำนาจนิติบัญญัติก็จะผลักดันกฎหมายที่พรรคก้าวไกล
เพื่อรับฟังปัญหาจากผู้ที่ได้รับผลกระทบเพื่อเอาไปทำนโยบายร่วมแล้วแถลงต่อรัฐสภา
ก็จะเชิญผู้ที่มีความรู้จริงมาบริหารกระทรวงตามความเหมาะสมด้วย
เขียนข้อความในใจเป็นความกังวลเนี่ย
กรณีที่คุณปียบุตรแก่นำคณะก้าวหน้าไม่เห็นด้วย

จึงคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
นักข่าวก็เลยถามว่าทำไมถึงแถลงข่าวล่าช้า
เพราะตอนแรกบอกว่านัดไว้สี่โมงครึ่งใช่ไหมคะ
แต่มาแถลงจริงประมาณสักห้าโมงนิดได้

เพราะมันมีการแก้ไขเนื้อหาหรือเปล่าคุณพิธา
มีการแก้ไขมีการตัดประเด็นนิรโทษกรรมอะไรออกหรือเปล่า
คุณพิทาบอกว่าไม่ใช่มีแค่นั้นมันยังมีปัจจัยอื่นอีก
แล้วก็ ประเด็น กัญชาเนี่ยเขาบอกมา แก้กันใน วินาที สุดท้ายเลย นะคะ ส่งเข้าสิบเจ็ด นะครับ ของ เกษตร และผลผลิตเกษตรกร แล้วก็กลุ่ม ที่ ส่งเสริมการตลาดส่งเสรอืม
ตอนแรกคิดว่าจะใช้เวลาแค่ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
แต่ก็แต่ต่างคนก็อาจจะมาไม่ตรงเวลามั่ง

กว่าจะหาปรินเตอร์ในการประชุม
ในการที่จะพิมพ์เอกสารออกมาให้ครบ

ก็มีทั้งเรื่องที่คุณทศถาม
แล้วก็มีเรื่องของกัญชามีเรื่องของสมรสเท่าเทียม
มีโอกาสที่จะต้องมาแก้ถ้อยคำสุดท้าย
แต่ว่าภาพรวมที่ออกมาก็เป็นไปได้ด้วยดี